มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะน้อยใจใครก็ไม่รัก
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหนุ่มวัยรุ่นอายุสิบกว่าเท่านั้นเอง
ไปกินเหล้ากับเพื่อนแล้วก็ตัดเพาะกับเพื่อนว่าใครก็ไม่รักเขา
แล้วก็ไปมุดอยู่ในท่อระบายน้ำแช่น้ำอยู่ในนั้นเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะคะ
สุดท้ายต้องให้กู้ภัยไปนำตัวออกมาได้อย่างทุลักทุเล
น้ำมัน น้ำก็สูงด้วย น้ำมันจะท่วมท่ออยู่แล้ว
ใช่แล้วจะเหลือเท่าไหร่ก็น่าจะเหลือเฉพาะบริเวณศีรษะนิดเดียวนะ
ให้ไว้หายใจได้แค่นั้นเองนะคะดูสิแล้วย่าเนี่ยก็ตะโกนเรียกน้องมิกน้อง

หลังมุดเข้าไปอยู่ในนี้ค่ะแล้วก็มีน้ำท่วมเกือบถึงปากท่ออยู่ไปหลายชั่วโมงเลยอะค่ะ ครับ
หลายคนกลัวว่าน้องจะจมน้ำเสียชีวิตเอานะคะหรือว่าจะขาดอากาศหายใจ
เอาก็ดูสิคือมีช่องเหลืออยู่เล็กมากค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกวันศุกร์
ในหมู่บ้านโคกน้ำตับตำบลบ้านค่ายอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ
กู้ภัยเขาก็ไปช่วยนะพร้อมกับนักประดาน้ำ
นำอุปกรณ์เข้าไปช่วยแล้วก็เกลี้ยกรอบนานเป็นชั่วโมง
น้องมิกซ์เนี่ยก็ไม่ยอมออกมาสุดท้ายตัดสินใจให้ชุดประดาน้ำเนี่ยมุดท่อเข้าไปเลยค่ะ
เข้าไปแล้วก็ไปดึงร่างของน้องออกมา

เพราะว่าน้องเองก็ทั้งถีบทั้งเตะไม่ให้ใครเข้าไปช่วย
แต่ว่าสุดท้ายก็จับขาแล้วก็ดึงออกมาจากท่อได้สำเร็จในสภาพอิดโรยนะคะ
ก่อนจะนำตัวส่งโรงพยาบาลแบบนี้ค่ะดึงกันออกมาดึงกันออกมา
ไปสอบถามนางยุภาบำรุงนาอายุห้าสิบสองปีป้าของน้องมิกเนี่ย
เล่าว่าปกติน้องไม่ใช่คนชอบกินเหล้าอะไรนะ
วันเกิดเหตุไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมหลานไปกินเหล้ากับเพื่อนแล้วก็กินจนเมา
แล้วก็ไปบ่นกับเพื่อนว่าไม่มีใครเนี่ยรักเขาเลย
ก่อนจะหนีมานั่งอยู่ข้างถนนใกล้กับท่อระบายน้ำ
คนผ่านไปผ่านมาก็เรียกให้กลับบ้านก็คว้าไม้ไปไล่ตีเขาอะค่ะ
ก่อนจะหนีไปนั่งแช่อยู่ในน้ำในท่อเนี่ยจนต้องเรียกกู้ภัยเข้ามาช่วยค่ะ
สาเหตุที่เกิดขึ้นนะคะตำรวจจะต้องรอถามกับเจ้าตัวอีกครั้งหนึ่งก่อน

ซึ่งหากเป็นเรื่องของความน้อยใจจริงเนี่ย
ครอบครัวก็จะต้องพูดคุยแล้วก็ทำความเข้าใจกับน้องกันต่อไป
เพราะว่าน้องเองก็ยังเด็กนะอายุแค่สิบสามเท่านั้นเอง